ดังนั้นจะเลือกตั้งกันแล้วเราก็ต้องรู้เรื่องข้อกฎหมาย
แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อาจารย์วิศนุเครืองาม
กับคุณสมชัยศรีสุธิยากรตั้งข้อสงสัย
ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งเนี่ย
กรกตทำไมถึงระบุว่ามีการนับรวมต่างด้าว
ทั้งทั้งจริงๆเนี่ยไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง จะรวมเป็นจำนวนประชากรทำไม มีคำถามออกมาแบบนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้อาจารย์สุภาพคลี่ขจายจะวิเคราะห์ในเรื่องนี้กันในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีอาจารย์นะครับ ค่ะ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมบอกเมื่อวานว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย จะเป็นปัจจัยสำคัญมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาปีหกสอง
เพราะเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาปีหกสองเนี่ย มันพอจะดูกันออกว่าใครกลุ่มไหนจะได้เป็นรัฐบาล แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นปัจจัยสำคัญชี้ขาด ว่า
ใครจะมาเป็นนายกใครจะมาเป็นรัฐบาล คนเก่าได้เป็นหรือคนใหม่มาเป็น ซีกเก่าได้เป็นหรือซีกใหม่มาเป็น
ฉะนั้น คนที่เป็นกรรมการเป็นผู้กำกับ อย่างกกตจะต้องเดินให้ตรงให้มากที่สุดไม่งั้นมีปัญหา
อย่าทำอะไรแปลกๆครับอย่างเรื่องที่คุณบุ๊กโปรยเมื่อสักครู่
เอ๊ ไปเอาประชากรที่เป็นต่างด้าวมานับรวม เพื่อกำหนดว่า
บอกว่า มันไม่ควรจะรวมกกตก็อ้างว่าทำตามรัฐธรรมนูล
เพราะรัฐมนูลต้องใช้จำนวนราษฎรตามประกาศของกระทรวงมหาดไทย
นี่รัฐมนูลเขียนไว้อย่างนี้ กกตบอกว่าการเลือกตั้งปีหกสอง
ก็ใช้แบบนี้เอ๊ะทำไมคราวนี้ไม่ได้ แต่รองวิษณุนี่วิษณุแนะแบ่งเขต
ไม่ควรรวมต่างด้าว นี่ความเห็นท่านรองวิษณุ
แล้วนอกจากท่านรองวิษณุแล้วคนที่มีความเห็นตรงกันอีกคนหนึ่ง
ก็คืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากร อดีตกกตตอนนี้ท่านก็ผันตัวมาทำงานการเมือง
ท่านให้ความเห็นเรื่องนี้ไว้ชัดเจนขอคุยสายกับอาจารย์สมชัยหน่อยครับ

ครับ สวัสดีครับคุณสุภาพครับ
ถ้ากกตแบ่งเขตโดยการเอา เอาประชาชนต่างด้าวเข้ามาด้วยเนี่ย
มันจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบสำหรับ จังหวัดอื่นยังไง
ครับคืออย่างนี้ครับในตัวเลขที่ทางมหาดไทยเนี่ยได้รายงานเกี่ยวกับทะเบียนราษฎร
เมื่อสิ้นปี หกห้า นะฮะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกห้า เนี่ย เขาพูดถึงว่ามีราษฎรทั้งหมดเนี่ย หกสิบหก ล้านคนโดยประมาณนะ
และใน หกสิบหก ล้านคนเนี่ย มีราษฎรที่ไม่ได้สัญชาติไทยประมาณ เก้าแสนแปดหมื่น นะฮะก็ตีว่าล้านคนนะฮะโดยโดยโดยคร่าวๆนะครับ ครับ
ที่คนล้านคนดังกล่าวเนี่ยเป็นคนซึ่ง ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่แล้วใช่ ไหมครับครับ ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเอาจำนวนดังกล่าวเนี่ยมาคิดรวมในการคำนวณว่าจังหวัดไหนจะได้สสกี่คน ครับ
คือสสเขตเนี่ยยังไงก็ต้องไม่เกินสี่ร้อยอะบวกลบไม่เกินสี่ร้อยยังไงก็ต้องเป็นสี่ร้อย
ตอนนี้ถามว่าจังหวัดที่เขามีฐานของคนต่างด้าวไม่ได้สัญชาติไทยเยอะๆเนี่ยเขาจะได้เปรียบในการได้จำนวนสสเพิ่มขึ้นไหมครับ

ตัวอย่างเช่นจังหวัดเชียงใหม่ครับพี่สุภาพนะครับ
คนเอาเป๊ะๆเลยนะครับ จังหวัดเชียงรายเนี่ยมี หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อยสิบห้า คน นะ ครับ อืม
แล้วก็แสนสามเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขที่ทำให้จังหวัดเหล่านี้เกิดความได้เปรียบ
ได้ เพิ่มสส อืม ที่ ได้ ได้สสเพิ่ม
เพราะว่าแสนหกมันได้คนหนึ่งเชียงใหม่เนี่ยคนต่างด้าวแสนหกแล้ว

ทั้งๆที่ต่างด้าวไม่มีสิทธิ์ลงคะแนน
ใช่ครับนะครับแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นก็คือว่าโดยรวมเนี่ย
จังหวัดเหล่านี้จะได้สสเพิ่มนะซึ่งไม่ควรจะได้
หนึ่งหนึ่งคนหนึ่งคน แล้วก็เป็นการไปรอนสิทธิ์
จังหวัดที่เขามีโอกาสจะได้สสเพิ่ม
ถ้าหากว่าไม่คิดรวมคนไม่ได้สัญชาติไทยนะอืม
จังหวัดอื่นที่เขาเศษจากการจัดรอบแรกแล้วจะต้องเหลือเศษ
มาดูว่าใครเสพมากที่สุดเนี่ย จังหวัดที่เสพเก้าหมื่นแปดหมื่นทั้งหลายเนี่ย
เขามีโอกาสจะได้สอสอเพิ่มหนึ่งคนอืม
แต่ก็ถูกปาดหน้าโดยโดยจังหวัดที่มีสอสอ
แล้วก็มีเศษจากการที่ได้คนที่ไม่ได้สัญชาติไทยเข้ามา
เพราะยังไงก็ต้องไม่เกินสี่ร้อยมันมีตัวเลขสี่ร้อยล็อกอยู่แล้วใช่
ใช่ครับ ผมยกตัวอย่างนี้ครับว่ายกตัวอย่าง เช่นเชียงใหม่เชียงรายแล้วก็ตาก ครับ อ่า
ถ้าตัดเอาคนไม่ได้สัญชาติไทยออกไปใช่ไหมฮะ
จังหวัดเหล่านี้จะได้สสน้อยลงจังหวัดละคนจังหวัดละคนสามคน
แล้วนะ ซึ่งสามคนดังกล่าวเนี่ยก็ต้องไปเพิ่มให้แก่จังหวัดที่ได้เศษเยอะ
นะครับเรียกว่ามีจำนวนที่อาจจะใกล้เคียงแสนหกมากที่สุด
เรียงลงมาหนึ่งสองสาม เอ่อซึ่งผมไปดูแล้วเนี่ย
ก็ได้แก่จังหวัดอะไรบ้างล่ะหนึ่งจังหวัดอุดร สองจังหวัดลพบุรี
สามจังหวัดปัตตานีนะฮะสามจังหวัดเนี่ย
จะมีโอกาสที่จะได้สอสอเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนนะฮะ
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิดเป็นความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น
ตั้งแต่เริ่มต้นในการแบ่ง สี่ร้อย คนว่าจะไปอยู่ที่จังหวัดไหนอย่างไรบ้างครับ
อืมอืมอันนี้คือ สิทธิของประชาชนไม่เท่าเทียมกันแน่แต่ละจังหวัด
ถ้าอย่างนั้นครับผมครับผมตอนนี้ปัญหาประการที่สองนะครับคุณ สุภาพ นะครับ อ่า
สมมุตินะครับว่าเอาล่ะเราแบ่งกันเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ
ครับ เขตย่อยในจังหวัด นะครับ อย่างเชียงใหม่ เขาก็เขตย่อยครับ
นะครับนะเอ่อเป็นเอ่อเดี๋ยวตัวเลขผมเช็คนิดหนึ่งนะ
ออกมาเป็นเขตต่างๆ ปรากฏว่า จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะครับ
เชียงใหม่นะครับเขาจะมีสสทั้งหมดสิบเอ็ดคน
จากเก้าเป็นสิบเอ็ดนะฮะจากเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดเขตเนี่ย
เขาก็เอาตัวเลขเนี่ยที่รวมคนที่ไม่มีสัญชาติไทยเข้าไปคิดในการหารออกมา
ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะตัวเลขค่าเฉลี่ยเนี่ย
มันอาจจะเป็นตัวเลขสักประมาณแสนหกสมมตินะครับ ต่อต่อเขตในจังหวัดเชียงใหม่ ครับ
แต่ในเขตที่สมมตินะครับ คุณสุภาพลองนึกภาพนะครับว่า
ในเขตที่สมมติว่าเขามีคนต่างด้าวเยอะ อ่าพวกนี้ก็ไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งแสนด้วยซ้ำไป
ก็ก็ได้หนึ่งคนแล้ว ใช่ครับนะฮะก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่า
ตัวเลขที่แสดงเนี่ยคือใกล้ๆแสนหกละนะฮะ นะฮะ
แต่ว่าท้ายสุดเวลาที่ไปเลือกตั้งจริงเนี่ยมันเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ถึง แสน นะครับอืม ครับ
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่นี้อย่างนี้ถามอาจารย์อย่างนี้
กรกตเขาอ้างรัฐธรรมเขาอ้างรัฐมนูล
รัฐธรรมนูลบอกว่าให้ใช้ตัวเลขที่ประกาศกระทรวงมหาดไทย
คำถามก็คือว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยถ้ามันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมอย่างนี้เนี่ย
เราควรจะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไหม ว่าการเอาตัวเลขของคนต่างด้าวมารวมด้วยเนี่ย
ได้หรือไม่ได้ ได้หรือไม่ได้
คือประกาศของสำนักทะเบียนกลางมหาดไทยเนี่ย เขาก็ทำละเอียดนะฮะ
ถ้าจะมีแยกว่าราศดรที่ได้สัญชาติไทยเนี่ยชายหญิงรวมแล้วกี่คน
ราษฎรที่ไม่ได้สัญชาติไทยเนี่ยชายหญิงรวมแล้วกี่คน
ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของกรกตแล้วครับว่าคุณจะหยิบอะไร
หยิบตารางที่เฉพาะสัญชาติไทย หรือจะหยิบตารางซึ่งรวม ไม่ได้สัญชาติไทยด้วย
อันนี้เป็นวินิจฉัยของกกต.
ซึ่งรองวิศนุตั้งคำถามว่าไปเอามาทำไม
ที่ ไม่มีสัญชาติไทยแต่กกตก็อ้างว่าเอาเลือกตั้งปีหกสองใช่ ครับใช่
ก็ทำกันมาอย่างนี้ไม่เห็นมีใครว่าอะไร
ครับ ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าสมมุตินะครับ ผมใช้คำว่า อ้าว
ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดที่ถูกริดรอนสิทธิ์
จากการที่เขาจะมีสอสอเพิ่มมากกว่านี้
แต่จากการตีความหมายของกกตนั้นเนี่ยทำให้เขาได้จำนวนสสลดลงเนี่ย
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องต่อผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับ
ถ้าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ทำอะไรภายในหกสิบวันนี้
ก็ไปร้องต่อสารรัฐธรรมนูญต่อไปได้นะครับ
สมมุตินะครับว่าไปร้องกันช้าแบบนี้
วันไปแล้วเก้าสิบวันไปแล้วสารค่อยตัดสินออกมา

นะฮะมันก็จะกลายเป็นว่าจังหวัดที่เลือกตั้งไปแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
มันจะต้องไปแบ่งเขตกันใหม่แล้วก็ต้องเลือกตั้งกันใหม่
เอาถาม อย่างนี้ ถามอย่างนี้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้นสิ่ง
ยื่นกันเร็วและประเด็นแบบนี้เนี่ย
ผมคิดว่าไม่ใช่ประเด็นที่จะไปหาข้อมูลลึกลับซับซ้อน
เป็นประเด็นความคิดเห็นทางกฎหมาย
ยื่นกันไปเร็วสารรัฐมนูลตัดสินเร็ว
ภายในอาทิตย์เดียวก็น่าจะได้นะอาจารย์
เป็นประเด็นที่อาจจะยังไม่มีความชัดเจน

ไม่ได้สัญชาติไทยด้วยเนี่ย กกตจัดประชุมพิเศษเลยครับวันนี้ครับ
แล้วก็ลงมติเลยร่างคำร้องถึงสารรัฐมนุนให้ช่วยวินิจฉัยเรื่องนี้ให้นะฮะ
สารตัดสินใจเร็วแน่นอนเออวินิจฉัยเร็วแน่นอนครับ
แล้วก็ถามว่าจะทันปลายเดือนนี้ไหมทันครับ
ถ้าสารตัดสินนะครับภายในเจ็ดวันนะ กรกตก็ไปแก้ไขใหม่
ซึ่งการแก้ไขใหม่ดังกล่าวเนี่ยจะแก้เพียงแค่ประมาณหกจังหวัด
จังหวัดคือจังหวัดที่เกินกับจังหวัดที่ขาด
คุณก็ไปแบ่งเขตกันใหม่เขียนรูปแบบกันใหม่
ดีกว่าครับคุณสุภาพดีกว่าที่ประเภทว่าไม่ทำอะไรเดินไปเรื่อย
พอถึงท้ายสุดแล้วเนี่ยอีก สามสี่ เดือนข้างหน้ามีปัญหาเลือกตั้งเสร็จ
มีปัญหาเนี่ยใครรับผิดชอบแล้วครับ
จังหวัดที่เลือกไปแล้วประชาชนไปเลือกตั้ง
ครับ คนที่เป็นนักการเมืองเขาหาเสียงก็มีค่าใช้จ่ายต่างๆไปแล้ว
แล้วทุกอย่างเป็นโมคะหมดต้องไปเริ่มกันใหม่เนี่ย
เอาละ อาจารย์ เราเราหยิบประเด็นเขี่ยประเด็นขึ้นมา ตรงนี้ก่อน เพราะหมดเงินไปมหาศาลครับ
ผมเข้าใจว่าเรื่องนี้ มันต้องมีการขยายผล
แล้วก็จะมีคนมาร้องแต่ว่าถ้ามาร้องทีหลังเนี่ยเดี๋ยวมันยุ่ง
กรกตเนี่ยร้องและจะเร็ว
ผมว่าสารรัฐมนูลท่านก็รับลูกล่ะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ตัดสินช้าเดี๋ยวยุ่งกันไปใหญ่
อันนี้เราไม่ได้ก้าวล่วงนะฉะนั้นเราทิ้งประเด็นไว้แค่นี้ก่อนอาจารย์
คงจะ ต้องมีคนขยายผลต่อขอบพระคุณอาจารย์นะฮะได้ครับ
ครับ ขอบคุณครับครับสวัสดี ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ สมชัยศรีสุทธิยากรครับ